คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะที่นายกรัฐมนตรีพาคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่เป็นครม.สัญจรครั้งที่สี่ของปีนี้เนี่ยนะคะครั้งนี้ไปที่ภาคเหนือตอนล่างค่ะซึ่งในวันนี้ได้มีการเห็นชอบในหลักการพัฒนาพื้นที่ทุกโครงการค่ะยกเว้นการขยายถนนที่ผ่านพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ขาแข้งเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณรพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์เชิญค่ะ นอกจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเห็นชอบทุกโครงการที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองเสนอเข้ามาแล้วนะคะ
ยังมีประเด็นเกี่ยวกับคดีทุจริตเงินทอนวัดค่ะ
ที่ล่าสุดนะคะ รัฐบาลก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งพระสงฆ์หรือเกี่ยวข้องกับการเมืองค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตั้งข้อสังเกตถึงความเหมาะสม
กรณีพระสงฆ์ออกมาเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์ตอบโต้การทำคดีที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์
โดยระบุนะคะว่าศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ไม่ควรนำมาโจมตี
และหน้าที่ของสงฆ์ควรบ่มเพาะให้เกิดความสงบสุขในสังคม
ส่วนเรื่องคดีความต้องดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
สิ่งใดก็ตามที่เป็นเรื่องของการกระทำความผิดก็มีหลักฐานก็ต้องดำเนินการดำเนินคดี
อย่าไปปลุกกันไปปลุกกันมานะ
มีบางองค์จะขอเลือกตั้ง มันใช่ไหมพระนี่มีทำอะไรได้บ้าง

แล้วพระเนี่ยมีหน้าที่ไงในที่ บ่มเพาะสร้าง อะไรล่ะความสุขสงบ
ความปลองดองในสังคมสอนทำธรรมพูดศาสนา
การมายุ่งเกี่ยวการเมืองมากมันใช่กิจของสงฆ์หรือไม่
ก็ฝากสังคมช่วยไปพินาดูแลแล้วกันนะ
ผมไม่อาจจะไปวิภาควิจารณ์อะไรได้ผมให้เป็นเรื่องของกระบวนวิธรรม
เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าจะบานปลายหรือไม่มันขึ้นอยู่พวกท่านนั่นแหละ
ด้านนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็กล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีเงินทอนวัด
โดยยืนยันไม่มีอคติหรือวาระซ่อนเร้น
พร้อมย้ำทุกอย่างเป็นไปตามการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ซึ่งระหว่างที่เข้าประชุมครม.สัญจรนะคะก็ได้มีโอกาสไปทำความเข้าใจกับคณะสงฆ์ว่า
เป็นการทำตามหน้าที่และอยากให้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคณะสงฆ์เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
ก็ได้มาอธิบายให้คณะสงฆ์ได้เข้าใจ
ท่านก็จะได้สบายใจว่าทุกอย่างเนี่ย ทางฝ่ายรัฐเนี่ย
ทำไปตามอำนาจหน้าที่ทำไปตามข้อเท็จจริง
เพราะฉะนั้นเรียนยืนยันว่าเราทำไปไม่ได้มีอคติ
เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาทำไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามตัวอดีตพระพรหมเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาราม ที่ขอลี้ภัยอยู่เยอรมนีว่า
ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ไม่มีอะไรชัดเจน
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะยังคุยกันอยู่
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าอดีตพระพรหมเมธีอยู่ในไทย
และอาศัยอยู่ในวัดนั้นพลเอกประวิตรบอกว่า
ให้ไปถามคนปล่อยข่าวพร้อมยืนยันว่า
รัฐบาลไม่ได้กลั่นแกล้งพระสงฆ์แต่พระสงฆ์ทำตัวเอง
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างสอง
ที่ประชุมเห็นชอบในหลักการการพัฒนาพื้นที่ทุกโครงการ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
เนื่องจากไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม
ส่วนโครงการอื่นๆได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษา
จัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนตามความเหมาะสมค่ะ
หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์
รวมไปถึงตรวจเยี่ยมพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาและแปลงนาปลูกข้าวค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ